คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุนี้กันหน่อยแม่ทำกับพระกับเจ้าได้
มาหลอกขายหลอกขายน้ำผึ้งให้กับพระ
หลังจากนั้นนะพอพระเผลอนะไปหยิบตู้บริจาคของวัดเอาไป
ได้เงินไปด้วยฮะนี่กล้องวงจรปิดสามารถจับภาพไว้ได้นะฮะ
ขณะที่ผู้ก่อเหตุคนนี้นะฮะเป็นผู้หญิงนะแต่ตัดผมสั้น
ท่าทางธมัดธแมงนะฮะกำลังยกตู้รับบริจาคเงินของวัด
ขึ้นรถกระบะมิซูบิชิสีดำก่อนจะขับรถหลบหนีไป
เหตุการณ์เกิดขึ้นกลางวันแสกนะครับกลางวันแสกนะฮะ
ระบุข้อความบอกว่าใครพบเห็นรถรุ่นนี้ป้ายทะเบียนนี้
และบุคคลในรูปรบกวนแจ้งเบาะแสมาได้แล้วก็ให้เบอร์โทรศัพท์เอาไว้นะฮะ
เนื่องจากบุคคลในภาพได้ขโมยตู้รับบริจาคของวัดป่าศักดิเรไร
บ้านบงที่ตำบลนาป่าแล้วก็มีการติดแฮชแท็กโจรใจบาป
ลงในกลุ่มข่าวแชร์ของเพชรบูรณ์เขานะครับหลังโพสต์เนี่ยถูกแชร์ออกไป
มีคนเข้ามาแจ้งเบาะแสนะคุณนะบอกว่าเป็นคนเดียวกับที่ขโมยตู้บริจาคเงินวัด
ที่สำนักสงฆ์บ้านฟองเพชรก็โดนคนนี้แหละรถคันนี้แหละแจ้งความไปแล้ว
แต่ไม่รู้ทะเบียนมันจริงหรือเปล่าหรือว่าใส่ทะเบียนปลอมไว้นะฮะ
แล้วก็บางคนมาแจ้งเบาะแสว่าโอ้ยคันนี้คนนี้เขาลัดเลาะตระเวนขโมยอยู่หลายที่นะ
บางคนบอกว่าเห็นแถวหนองไผ่เป็นประจำเป็นหญิงแต่งกายคล้ายผู้ชายนะฮะ
แล้วก็บางคนบอกโอ๊ยนี่มีการเอาตู้บริจาคเนี่ย
ที่ตำบลท่าแดงอำเภอหนองไผ่ด้วยห่างจากวัดป่าศักดิ์เรไรเนี่ย
สักประมาณยี่สิบกว่ากิโลใช่ไหมนะครับ
ปรากฏว่านี่ทางวัดนะคุณมีการมาตรวจสอบนะครับ
ทางวัดเนี่ยมีการมาตรวจสอบพบว่าตู้รับบริจาคเนี่ย

ก็เห็นตามที่เป็นคลิปเมื่อสักครู่นี้นะฮะ
ที่ผู้หญิงคนนี้ขับรถมาจอดหน้าสารา
แล้วก็ยกนี่อันนี้

ว่าขณะที่ขับรถมาจอด
แล้วก็มายกตู้บริจาคที่แอบซ่อนไว้ตรงนี้

จริงตู้บริจาคตรงนี้มันอยู่ในสารา
แล้วทีนี้ผู้หญิงยกมาไว้ตรงนี้ก่อน

ก็มายกใส่หน้ารถไป

มันก็อาจจะแบบระยะทางไกลไปแล้วเดี๋ยวคนจะเห็น
คุณผู้ชมฮะทีนี้มีการสอบถาม
ทางหลวงพ่อของวัดนะคุณซึ่งเป็นพระลูกวัดที่เนี่ย
บอกว่าผู้หญิงคนนี้มาหา
แล้วมาบอกว่ามีน้ำผึ้งขายขวดละสามร้อยห้าสิบบาท

เพราะว่าเธอเพิ่งออกจากเรือนจำมา
อยากจะหางานหาเงินมาเยียวยาชีวิตนะฮะ

ขวดเนี่ยพันบาทหลวงพ่อก็งงเหมือนกันนะ

หลวงพ่อก็โอเคโอเคสงสารก็ซื้อไป

ปรากฏว่าสักพักหนึ่งพอหลวงพ่อซื้อน้ำพึ่งได้แล้วนะฮะ
ก็ให้ผู้หญิงคนนี้ไปปรากฏผู้หญิงคนนี้
มาขโมยตู้รับบริจาคของวัดแทนนะครับ